นี่เป็นมวยไทยครับปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิม
เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ เหตุเกิดในช่วงยกที่ห้า
ใกล้จะครบยกอยู่แล้วนะครับไปเจอศอก
ดอกนี้เต็มเลยครับทำให้แพ้น็อก
แล้วได้มีการส่งปานเพชรเนี่ยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลทันที
เมื่อผ่านการเอ็กซาเรย์พบว่ามีอาการเลือดคั่งในสมอง
ต้องรีบผ่าตัดโดยด่วนเลย
ครับล่าสุดภรรยาของปานเพชรได้มีการแจ้งว่าตอนนี้สมองเนี่ยไม่ตอบสนองแล้วนะครับ
แล้วก็บวมเยอะความดันต่ำต่อมน้ำในร่างกายไม่ทำงาน
หมอให้น้ำเกลือเรื่อยครับยังไม่รู้สึกตัว
ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
เพราะทีมแพทย์ได้แจ้งว่าต้องเช็คอาการแบบวันต่อวันเลยครับตอนนี้